ฉะเชิงเซานะคะคนที่ขับรถแล้วก่อนจะเลี้ยว
ต้องมองกระจกข้างให้ดีก่อนว่าไม่มีใครมา
เพราะว่าเดี๋ยวจะเจอกันพอดี
ในจุดที่มันเป็นอุบัติเหตุนะคะภาพจากกล้องหน้ารถค่ะ

เขาขับตรงมาและกำลังชิดซ้ายนะและกำลังจะเลี้ยวเข้าเนี่ยช่วงเลี้ยว
โอ้โห เนี่ยเพราะแซงซ้ายนะเอาจริง
มอเตอร์ไซค์ต้องระวังนะคะ และขี่มาด้วยความเร็ว
และคาดว่าอาจจะไม่ทันสังเกตว่ารถคันนี้เขาตบไฟเลี้ยวซ้ายไง
ตัวเองมาด้วยความเร็วแล้วพอซ้ายปุ๊บตัวเองก็ตรงไปพอดี
เจอกันพอดีแต่ว่าเคราะห์ดีนะคะอุบัติเหตุครั้งนี้
ไม่มีใครเสียชีวิตจุดนี้ค่ะอยู่หน้าสนามกอล์ฟ
บางปะกงริเวอร์ไซต์ถนนสิริโสธรขาเข้าฉะเชิงเทรา
คือที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะที่มาที่ไปก็คือรถกระบะนิสสันคันนี้
ที่มีนายฉัดชัยบรรลือทรัพย์อายุสามสิบสองปีเป็นคนขับ
กำลังจะเปลี่ยนเลนเข้าซ้ายสุดเพื่อที่จะเลี้ยวเข้าซอยเนี่ยนะคะ
มีรถจักรยานยนต์สกูปปี้ไอสีดำซึ่งมีนายสุภกฤษ
มั่นหมายอายุสิบแปดปีเป็นคนขับส่วนคนซ้อนนะคะ
นายเจรพันธ์มณีวรางกูลและอีกหนึ่งคนค่ะ
คือซ้อนสามมาด้วยนะจักรยานยนต์คันนี้
นางสาวณภาพรสารพัฒน์ มากันเลยค่ะ
โดยขี่บนไหลทางด้านซ้ายแล้วมาด้วยความเร็ว
จากนั้นรถกระบะเขาเลี้ยวซ้ายตัวเองก็ตรงมาด้วยความเร็ว
รถจักรยานยนต์ชนเข้าด้านข้างเต็มๆค่ะ
รถเสียหลักทำให้ล้มไปทั้งคนทั้งรถเนี่ยนะคะ

หลังเกิดเหตุกู้ภัยฉะเชิงเซาเข้าช่วยเหลือ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
อาการล่าสุดหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ
สองคนส่วนคนขี่ยังคงต้องนอนโรงพยาบาล
รอดูอาการอยู่ค่ะเบื้องต้นนะคะ
นายฉัดชัยซึ่งเป็นคนขับรถกระบะให้การว่า
ขณะที่ตัวเองกำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอย
ค่อยเข้ามานะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้หักเร็วเลยนะ
ได้มองกระจกข้างแล้วเขามั่นใจแล้วตอนนั้น
ไม่เห็นรถจักรยานยนต์ก็เลยหักพวงมาลัย
ตัดสินใจเลี้ยวพอเลี้ยวมาแป๊บเดียว
มีรถจักรยานยนต์มาชนเข้าด้านข้างทันทีนะคะ
อย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะสอบสวน
หาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุจากทั้งสองฝ่ายอีกครั้ง
เพราะว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ยังว่ายังไม่สามารถให้การได้ค่ะ